ความคืบหน้าในคดีกลุ่มวัยรุ่นทำร้ายชายพิการเสียชีวิต
หลังจากที่เมื่อวานนี้ตำรวจได้นำหลักฐานภาพวงจรปิดมาเผยแพร่
ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าเป็นการนำเสนอข้อมูลเพียงด้านเดียว
ซึ่งรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล

พร้อมกับยืนยันนะครับว่าคดีดังกล่าวอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
ซึ่งคดีได้มีความคืบหน้าไปตามลำดับ
ก็ได้เข้าร้องตำรวจนครบาลโชคชัยให้คุ้มครองพยาน

ที่โพสต์ข้อความคุกคามผ่านทางเฟซบุ๊ก
ไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานของคุณพลอยสจีฤทธิสินครับ
หน้าเพจของผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อซีเกมชาดิดา
ที่อ้างว่าเป็นแฟนสาวของหนึ่งในหกผู้ต้องหา
และพยายามชี้แจงข้อเท็จจริงของเหตุการณ์
กลุ่มวัยรุ่นทำร้ายร่างกายชายพิการอาชีพขายขนมปังจนเสียชีวิต
เมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมา
โดยข้อความมีเนื้อหาเชิงคมคู่
เป็นหลักฐานที่นายอนันตชัยชายเดช
ทนายความของครอบครัวผู้เสียชีวิต

ขณะที่กลุ่มวัยรุ่นทำร้ายร่างกายนายสมเกียจศรีจันทร์เสียชีวิต
ได้นำเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวน
ตำรวจนครบาลโชคชัยเพื่อขอความคุ้มครอง
ดำเนินคดีกับเจ้าของเพจดังกล่าว
ในข้อหาข่มขู่ให้เกิดความหวาดกลัว
ตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์

หญิงสาวคนดังกล่าวได้อ้างตัวว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นที่ทำร้ายนายสมเกียรติ
พร้อมโพสต์ข้อความข่มขู่จะทำร้าย
ซึ่งพฤติกรรมดังกล่าวอาจจะทำให้ผู้เห็นเหตุการณ์คนอื่น
ไม่กล้าเข้ามาเป็นพยานในคดีนี้
เพราะแม้แต่ทนายความของคดียังถูกคมคู่
ผู้ตายเนี่ยเป็นคนก่อเรื่องก่อนไม่ใช่นะครับ ถ้าดูตามคลิปนี้ยังมีคลิปอีกหลายคลิปตอนนี้มีประชาชนเนี่ยได้ส่งคลิปมาเยอะมากแล้วครับผมกำลังรวบรวมคลิปอยู่นะครับ

ที่ถ่ายจากมุมธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ
เห็นชัดเจนเลยว่าครับผู้ตายเนี่ยโดนทำร้าย

การลุมเข้ามาทำร้ายเนี่ยอ้างป้องกันไม่ได้หรอกครับ
มันไม่ใช่เหตุบันดาลโทษะครับ
ด้านนางทันชนกศรีจันทร์พี่สาวนายสมเกียจผู้เสียชีวิตกล่าวทั้งน้ำตาว่า
คดีนี้มีผู้เห็นเหตุการณ์หลายคน
แต่ไม่มีใครกล้าเข้ามาเป็นพยานให้
เพราะขนาดนายอนันตชัยที่เป็นทนายความยังถูกข่มขู่
ขณะที่ทางญาติจะยังไม่เผาศพนายสมเกียจ

นัทเจนัทน้องนัท

ยังโดนวางขู่ระเบิดสำนักงาน

พี่จะมีพี่ต้องทำมาหากิน
แล้วน้องจะให้พี่ทำยังไงตอนนี้พยานทั้งหมดเหลือพี่
ทนายแล้วก็ลูกชายพี่ที่อยู่ในเหตุการณ์
แล้วก็ลูกสาวพี่ที่อยู่ในเหตุการณ์ขอถามหน่อยว่า
คนไหนมั่งที่จะกล้ามาเพราะขนาดทนายของท่านเสรีเตมียเวทยังโดนขู่วางระเบิด ไม่มีพยานมาหรอกคะ เขากลัวกันหมด ตัวนี้เหลือแค่นี้ ขณะที่พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่า
คดีนี้มีความคืบหน้าไปตามลำดับ
และยังอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานมาประกอบสำนวน
โดยไม่ใช่การนำเสนอหลักฐานคลิปเหตุการณ์เพียงฝ่ายเดียว
ตามที่ทนายของครอบครัวผู้เสียชีวิตกล่าวอ้าง
พร้อมย้ำหากพบว่ามีการพาดพิงถึงใครจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

ล่าสุดได้มีการแชร์คลิปวิดีโอชุดใหม่
ความยาวจำนวน สี่สิบเอ็ด วินาที
เป็นเหตุการณ์ขณะที่วัยรุ่น หก คน
และนายสมเกียจกำลังต่อสู้กัน
โดยคลิปนี้เผยแพร่โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อจ๋าขันติวิริยโยธิน
ซึ่งทำให้มีผู้เข้ามาโพสต์แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน